คุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มาบอกว่าสวยงามมากนะคะ
เรื่องของพระพุทธรูปก็มีให้ชมกันแล้ว
คราวนี้เรามาดูเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับการดูดวงกันหน่อย

เมื่อวานคุณก็ไปดูดวง

มือหลังมือเดี๋ยวก็ดูดวงด้วยแก้วกาแฟที่

ใช่คือดูรายการเราเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่า

มันไม่ใช่ดวงแบบนั้นค่ะคุณค่ะ

ดวงชะตาราศีดวงแบบนั้นคุณต้องไปอาบน้ำ
แต่ว่าดวงวันนี้ที่จะพาไปดูคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งศาสตร์เกี่ยวกับศาสตร์ของจีน
ที่มีมายาวนานกว่า เจ็ดพัน ปี

มีรายละเอียดที่ไหนอย่างไรคุณผู้ชมตามไปเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่หมายปลายทางที่เราจะมาดูดวง
อีกหนึ่งศาลนะคะที่ว่ากันว่ามีความแม่นยำมาก
แล้วก็มีมานานกว่า เจ็ดพัน ปี นั่นก็คือหมากรุกจีนค่ะ
หมากลุกจีนคืออะไรจะแม่นยำแค่ไหนเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะไปตรวจดวงชะตากันเรามารู้จักกับศาสตร์นี้คร่าวๆกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมศาสตร์หมากรุกจีนนั้นเป็นตำนานมากว่า เจ็ดพัน ปีค่ะ
เป็นศาสตร์แห่งการพยากรจากจีนแผ่นดินใหญ่
โดยมีอาจารย์นฤทธิ์สหชาติสิริหรืออาจารย์นฤทธิ์ดูดวงหมากรุกจีนเป็นผู้สืบทอด
พยากรมายาวนานกว่าสามสิบปีนะคะ
งานนี้การันตีความเก่าในด้านความแม่นยำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ความพิเศษของการดูดวงศาสตร์นี้ก็คือ
จะมีความแม่นยำในเรื่องการหาเลิกยาม
โดยเฉพาะเลิกดีอย่างเลิกแต่งงาน

เลิกต่างที่จะเป็นสิริมงคล
ผ่านการใช้สัญลักษณ์ของดินน้ำไฟทองและเทวดาประจำตัวนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นจะคำนวณจากวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก
แล้วค่อยวางหมากรุกจากตัวหมาก ยี่สิบสอง ตัว
แบ่งเป็นหมากนภาสิบตัวหมากปัตตะพีสิบสองตัว

ที่จะระบุให้รู้ถึงระดับวาสนาอาชีพสังคมเนื้อคู่
ความร่ำรวยสังขารอาการเจ็บป่วยชื่อเสียงความหวังและคุณธรรมค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาพบกับอาจารย์นฤทธิ์หมากรุกจีนแล้วค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อยากจะรู้ค่ะว่าการดูดวงด้วยศาสตร์แบบนี้
มันคืออะไรต่างจากดูดวงแบบอื่นที่เราเคยได้ยินยังไงคะ โอเคครับ
คุณจะใช้วิชาอื่นเนี่ยไปไปหาเลิกต่างๆไม่ได้ คุณต้องใช้ตำรานี้เท่านั้นที่จะหาเลิก
เป็นตำราที่สามารถดูเลิกยามได้ เลิกยามได้
แล้วการหาเลิกยามนี้เพื่อเติมให้คุณ
หมายความว่าผมแค่แนะนำคุณแล้วคุณก็ทำตามผมพูดแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วคุณก็จะแปลกใจ
นี่คือการดูดวงด้วยศาสตร์อีกหนึ่งรูปแบบที่เรียกว่าดูเลิกยามได้แล้วก็ดูจากวันเดือนปีเกิด
ถูกต้อง เช่นตำรานี้ใครก็ตามที่ป่วยหนักแล้วกลัวการผ่าตัดที่สุดในโลก เอาดวงคุณมากางเลยปั๊บ
ได้รู้เลยว่าถ้าคุณอยากจะ ผ่าตัดเหมาะไหมก็เราก็จะหาวันเดือนปีอะไรให้คุณกำหนดกับหมอว่าเรายินดีวันจันทร์นี้สี่โมงเย็น
เป็นลักษณะอย่างนั้น ถูกต้อง
ถ้าคนอยากจะดูเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
โอเค คุณก็บอกมานะ คุณชื่อนิวนะ วันหนึ่งปีเกิดจ้า ค่ะ
คืออาจารย์ก็จะเริ่มจากขอวันเดือนปีเกิด
แล้วก็คุณเกิด ที่ไหนแถวไหนจังหวัดอะไร คนที่จะดู
คือตอนนี้อาจารย์ก็จะวางหมากรุกตามแปดช่อง

สองห้าสองเจ็ดใช่แล้วทำการวางหมากรุก

ตำแหน่งชื่อเสียงเอ่ยความสมหวังเรื่องเงินทองเอ่ยคุณจะมากับคุณตลอดเวลา
ข้อเสียคือเห็นไหมว่าคุณเป็นต้นไม้
ต้นไม้ต้องการไฟแดงๆแล้วก็ดินเหลืองๆ
นึกออกนะเพราะต้นไม้มันต้องการไฟเพื่อส่องแสง
เราจะได้ออกหล่อออกผลแล้วก็ ต้องการดินก็คือปุ๋ยของต้นไม้อา ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมว่าดวงคุณเป็นต้นไม้ฉะนั้นคุณก็ได้ปุ๋ยตัวนี้
แสดงว่าคุณจึงเป็นคนที่มีบุญเก่า
เพราะว่าต้นไม้สามต้นมันต้องพึ่งดินตัวนี้
ก็แปลว่า คุณพูดอะไรก็จะเกิดตามที่คุณพูด
อีกตัวหนึ่งก็คือคุณได้บุญตัวที่สองก็คือ คุณพูดอะไรจะต้องไปตามปากคุณพูด ค่ะ
เพราะจะเห็นไหมว่าคุณพูดอะไรก็ตามจะมีคนเชื่อคุณและฟังคุณอยู่ตลอดเวลา
ทางหนึ่ง วันนี้ เป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มคุณผู้ชมถ้าสนใจเพิ่มเติมก็ติดตามอาจารย์ได้ผ่านทางสื่อและช่องทางต่างๆนะคะ ใช่ ใช่
วันนี้ขอบคุณอาจารย์นฤทธิ์หมากรุกจีนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ